คุณผู้ชมคะวันนี้มีข่าวเศร้าค่ะกับการสูญเสียนะคะ
ธมยันตีซึ่งก็คือหนึ่งในนามปากกาของท่านนะคะ
จนหลายคนเรียกท่านว่าธมยันตี
ชื่อจริงของท่านก็คือคุณหญิงวิมลสิริภัยบูลศิลปินแห่งชาติ
สาขาวรรณสินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
นี่คือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของแวดวงวรรณกรรมไทยนะคะ
คือทีมข่าวของเราได้รับการยืนยันจากเพจข่าวสารวงการหนังสือ
ว่าคุณหญิงวิมลท่านเสียชีวิตเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของวันนี้ค่ะ
โดยมีข้อความบอกว่าวันนี้น้อยหนาแม่หอยหลอดยอดดวงใจ
ป้าหลับไปเฉยน่าจะไปสัก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วเด็กเอาข้าวกลางวันไปส่งถึงได้ทราบข่าว
นี่นะคะข้อความนี้ค่ะ
เช้าวันนี้ยายธมยันตีท่านจากไปอย่างสงบกำหนดการพิธีจะแจ้งต่อไป
ตอนนี้ขอความเป็นส่วนตัวนะคะ
คือคุณหญิงวิมลท่านเป็นนักเขียนชื่อดังนะคะ
เป็นเจ้าของนามปากกาหลายชื่อค่ะนามปากกาที่สร้างชื่อเนี่ยมากมายเลยจริง
ธมยันตี ลักษณวดี กนกเรขา มายาวดี โรสลาเรน นี่คือนามปากกาของท่านนะคะ
ผลงานของธมยันตีหรือคนในวงการจะเรียกว่าป้าอีทเนี่ยค่ะ
ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ถูกนำมาสร้างเป็นละครเยอะมากจริงค่ะ
คู่กรรมค่ะคู่กรรมนี่สร้างหลายเวอร์ชั่นมากนะคะ ใช่ครับ
ดังดวงหารือไทยอย่าลืมฉัน
คำมั่นสัญญาเลือดขัตติยาใบไม้ที่ปลิดปลิว
นี่เป็นเพียงบางส่วนนะคะที่ดิฉันเอ่ยถึงและภาพนี้
เป็นคู่กรรมเวอร์ชันที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเวอร์ชันหนึ่งเลย
สมัยก่อนคือคนไม่ออกจากบ้านเพื่อรอดูละครเรื่องนี้ค่ะ
ช่องเจ็ดนะ ถูกต้องค่ะคนไม่ไปไหนค่ะ
ไม่ไปไหนเลยเพราะว่าจะรอดูละคร
นี่ค่ะคือผลงานสุดอมตะของท่านนะคะ
พอได้รับทราบข่าวนี้
คนบันเทิงก็ร่วมโพสต์ไว้อาลัยกันเยอะมากเลยนะคะ
คุณหนุ่มอัธพรค่ะนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังนะคะ
คุณกวางกมลชนกนางเอกคู่กรรม

เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามทางช่องเจ็ด

เพราะว่าคุณกวางบอกว่าคุณกวางได้เล่นละคร
ที่สร้างจากบทประพันธ์ของธมยันตีสามเรื่องเลยค่ะ
คู่กรรมฆ่าของคนพ่อครัวหัวป่า

เดี๋ยวฟังเสียงคุณกวางกมลชนกค่ะ
แล้วก็เสียใจแล้วก็รู้สึกเสียดายมากที่วงการวงการ
ต้องบอกวงการวรรณกรรมเนาะสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศไปเลยแหละ
เวลาไปเจอเมื่อไหร่ก็จะเข้าไปกราบท่านนะคะ
มีความภูมิใจมาก ดีใจมาก

ที่ที่มีโอกาสได้เล่นบทประพันธ์ชั้นครู
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคู่กรรมเลยอะค่ะนึกถึงป้าอีท
ต้นแห่งคู่กรรมกวางคิดว่าป้าอีทหลับสบายแล้ว
พวกเราทุกคนคงจะนึกถึงป้าอีท ประทับใจตลอดไปค่ะ
อย่างที่คุณกวางกมลชนกบอกจริงค่ะ
นี่คือความสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศจริงนะคะ
เพราะว่าท่านสร้างผลงานเอาไว้มากมายค่ะ
พี่เบิร์ดทงชัยค่ะล่าสุดส่งคลิปนะคะ
ไว้อาลัยธมยันตีนักเขียน ชื่อดังสวัสดีครับ
และเวอร์ชันที่เป็นภาพยนตร์จนพี่เบิร์ตโด่งดังมาจนทุกวันนี้
และละครและภาพยนตร์ที่พี่เบิร์ตเล่น ยังแบบคนยังไปดูย้อนหลังกันตลอดเวลาเลยค่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราคงจะทราบกันนะครับว่าเราได้สูญเสีย ศิลปินแห่งชาติ คือคุณโทมยันตี ก่อนอื่นเราต้องขอแสดงความเสีย
กับ ครอบครัวของคุณธมยันตีด้วยนะครับ และไปถึงแฟนๆของคุณธมยันตีด้วยครับ และผมอยากกราบขอบคุณคุณธมยันตีอีกครั้งนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างธงชัยเมืองไทย
สร้างชื่อเสียงให้ธงชัยแมงไตด้วยบทของโกริของคู่กรรมของคุณทมยันตี
จนถึงวันนี้ และวันต่อไปครับ
พวกเราครับผลงานของมุทุมยันตีจะอยู่กับเราอีกนานแสนนาน
หมดภาคภูมิใจในคุณทมยันตีครับ มดขอกราบลาคุณทมยันตีเท่านี้นะครับ

ต้องขอแสงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับทางครอบครัวด้วยนะคะ
กับการสูญเสียคุณธมยันตีที่หลายๆคนเรียกแบบนี้
คุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ

บทละครบทประพันธ์ของท่านเนี่ยมีพลังจริงนะฮะ

ขอบคุณภาพละครเรื่องคู่กรรมจากทางช่องเจ็ดด้วยนะครับ